ถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรามีการเลือกตั้ง
มีนักวิชาการท่านหนึ่งเดินเข้าไปในครูหาแล้วก็ไปฉีกบัตรเลือกตั้ง

แน่นอนเรื่องถึงโรงถึงศาล
มันผิดกฎหมาย ฉีก บัตรเลือกตั้งถือเป็นการทำลาย เอกสารทางราชกา ใช่ ครับอืม
แต่ว่าในครั้งนั้นเนี่ยสารท่านวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นอาจนะฮะ
ไม่อาจเป็นความผิดเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูล
แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าคุณเข้าไปในครูหา
คุณถือบัตรไปแล้วไปฉีกคำถามคือผิดหรือเปล่า
มีโทษหนักมากน้อยแค่ไหนไปหาคำตอบพร้อมกันใน

ย้อนกลับไปวันเลือกตั้ง สอง เมษายน สองพันห้า
มีนักวิชาการท่านหนึ่งได้แสดงอารยะขัดขืน

นำไปสู่การต่อสู้คดีในชั้นศาล
แต่สารมีคำพิพากษายกฟ้อง
โดยชี้ว่าการเลือกตั้งเมื่อ สอง เมษายน สองพันห้า
เป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูล
ดังนั้นบัตรเลือกตั้งจึงไม่ใช่บัตรเลือกตั้ง

และการกระทำของจำเลยจึงไม่อาจเป็นความผิด
การที่จำเลยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วฉีกบัตร
ก็เพื่อสื่อให้ประชาชนตระหนักถึงการเลือกตั้งที่ไม่ชอบธรรม
ไม่ได้ก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
เป็นการใช้สิทธิ์ต่อต้านการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
โดยสันติวิธี จึงพิพากษายกฟ้อง
นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตการเมืองปี สองพันห้า
แต่มาในยุคนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถกระทำการแบบนี้ได้หรือไม่
กฎหมายเลือกตั้งกำหนดโทษค่อนข้างรุนแรงสำหรับผู้ฉีกบัตรเลือกตั้ง
โดยระบุว่า ผู้ใดจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสีย
หรือกระทำด้วยประการใดๆแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปี
ซึ่งการกระทำโดยจงใจคือการกระทำโดยรู้สำนึกถึงผลเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของตนคือมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นนั่นเอง